วันนี้เรามาเริ่มที่เรื่องของวัยรุ่นตีกันกันก่อน

วัยรุ่น ยี่สิบถึงสามสิบ คน
ไปหาเรื่องกับวัยรุ่นคู่อลิ

ระเบิดก็มาคุณผู้ชมแบบโอ้โหวุ่นวายไปหมดเลย

ดำเนินคดีทั้งสองกลุ่มเลยครับ
ตำรวจภูทรกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกบินบุรี
บอกว่ามีผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม

หอบกันไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็เลยเรียกกำลังเข้าไปช่วย

เพราะเกรงว่าอีกกลุ่มนึงจะมีการบุกเข้าไปทำร้ายซ้ำอีกถึงโรงพยาบาล

เป็นวัยรุ่นชายแล้วก็หญิงอายุระหว่างสิบหกถึงสิบเก้าปี
ส่วนใหญ่มีบาดแผลถูกมีดฟันถูกแทงถูกสะเก็ดระเบิดตามร่างกายกันมา
ขณะที่ตำรวจอีกหนึ่งชุดพร้อมทหารแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะที่บ้านนาคำตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พบระเบิดปิงปองตกอยู่หนึ่งลูก
หลุมในพื้นพื้นปูนซีเมนที่เกิดจากแรงระเบิดหนึ่งจุด
แล้วก็มีรอยสะเก็ดระเบิดอีกหลายจุดทีเดียว
วัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบหกปีเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนเนี่ย
มีกลุ่มเพื่อนไปนั่งเล่นที่บ้าน
จากนั้นมีวัยรุ่นเข้ามากันคุณผู้ชม
นั่งรถกระบะมาขี่รถจักรยานยนต์มา ยี่สิบถึงสามสิบ คน
ตะโกนถามหาน้องชาย
แล้วกล่าวหาว่าน้องชายไปหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
บอกว่าไม่น่าจะใช่น้องชายของเขา

จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่มาลงจากรถ
บุกเข้าไปเลยครับในบ้านไปทำร้าย
ละมุนวุ่นวายชกต่อยใช้มีดฟันมีดแทงปล

ก่อนจะมีชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องไปช่วยกัน

ตำรวจก็จะมีการเรียกทั้งสองกลุ่มมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
วัยรุ่นสมัยนี้นะฮะ
เลือดร้อนมีทั้งมีดมีทั้งระเบิด

เดี๋ยวนี้ไม่จับแล้วล่ะปากกงปากกาดินสอน่ะ